และช่วงเวลานี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะที่

หลังจากที่มีพิธีในการถวายผ้าไตร
และพระสงฆ์พระเทรานุเทระนั้น

นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางมาถึง
โดยนายกรัฐมนตรีมาร่วมพิธี
ในฐานะของประธานฝ่ายคารวาสนะครับ

ประวัติของหลวงพ่อคูณอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปดูพิธีการที่สำคัญ

นั่นก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที

ก็ได้แก่พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรอง

การกระทรวงมหาดไทยพลเอกวิราช
และผลเอกจีรศักดิ์ทรงประสบที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี

วัดหนองแหวงพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานคณะสงฆ์และก็ในส่วนของคณะที่เดินทางมาพร้อมกับนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นนะครับพระเถรานุเถระทรงสมณศักดิ์
เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางด้านของ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
เป็นผู้ที่ได้กล่าวถึงชีวประวัติของพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ว่าหลวงพ่อคูณเกิดในชื่อและนามสกุลทางโลกคือคูณฉัตรพลกรังเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพัน
ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบปีกุลที่บ้านไร่หมู่ที่หกตำบลกุฎพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
และเป็นบุตรชายคนโตของนายบุญและนางขาวฉัดพลกรังซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกร
มีน้องสาวร่วมบิดามารดาสองคน คือนางคำมั่นวงการชนะรัฐ และนางทองหล่อเพ็ญจันทร์
และหลังจากนั้นได้ ได้กล่าวถึงชีวประวัติของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจนกระทั่งเข้าสู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์นะครับ
และขณะนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เป็นผู้ที่กระทำพิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
ในส่วนของประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีการในช่วงเย็นนี้นะครับก็คือพระพรหมมังคลาจารย์ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารครับ
ขณะนี้นะครับพระพรหมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ได้วางดอกไม้จันทร์
ตามด้วยผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ได้วางดอกไม้จันทร์ครับ

ไม่ได้ หลวงพ่อคูณได้อุทิศร่างกายเพื่อให้ศึกษาและทุกคนได้เรียนรู้ถึงการเกิดขึ้นและสิ้นสุดของมนุษย์แสดงถึงธรรมะที่ว่าเมื่อตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้จริงๆเป็นพระอริยบุคคลพูดถึงซึ่งความเป็นพระอรหันต์แสดงอธิษฐานจิตกำหนดเป็นพินัยกรรมว่าสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ การให้นำอัฐิ
แสดงให้เห็นว่าแม้แต่กระดูกก็เสียสละ จึงเป็นนักเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่หาใครเสมอเหมือนไม่ได้ สมเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูง มนุษย์เกิดมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถือว่าเป็นการแสดงธรรมด้วยการเป็นครูใหญ่ที่ดีแก่สาธุชนทั้งหลาย และวันนี้พุทธบริษัทได้มาร่วมกันเพื่อรำลึกถึงคุณความดีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็จะเป็น

ขณะที่ได้มีการเชิญพระเถรานุเถระ
ในการวางดอกไม้จันทร์ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์นะครับ
คำไว้อาลัยแก่ครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งเป็นบทกรอนจากคณะบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสวมาศคุณล้านเถื่อนนาดี
เอ่ยถึงพระคุณของครูใหญ่เป็นบทกรรมดังนี้นะครับ
มนุษย์สุดประเสริฐที่กิจยามเมื่อยังมีชีวิตคิดสร้างสรรค์
ทำหน้าที่ตามวัยไปทุกวันทุกสิ่งอันล้วนกายใจได้นำพา
ถนอมรักษากายานี้เพื่อให้ทำหน้าที่สร้างคุณค่า
หวงแหนดูแลเสมอมาจวบเวลาเสื่อมสลายวายตามการ
ด้วยจิตยังคำนึงถึงคนอยู่ว่าจะได้เรียนรู้ให้แตกฉาน
มอบกายให้ศึกษาเป็นวิทยาธานได้เป็นฐานความรู้สืบต่อไป
ขอคารวะในน้ำใจอันภัยศาลกราบร่างท่านทุกผู้เป็นครูใหญ่
ขอวิญญาณสู่ชั้นฟ้าสุลาลัยสถิตในทิพย์วิมารสบรานเทินนะครับ
นี่คือคำไว้อะไรของ บุคคล
ซึ่งทำหน้าที่ในการศึกษาร่างกายของหลวงพ่อคูณ
หลังจากที่หลวงพ่อคูณได้อุทิศร่างกายให้แก่
ทางด้านของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้
ถือว่าเป็นพระอริยบุคคลผู้ทรงเสียสละนะครับ
ดับต่อไปหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญต่างนะครับ
ซึ่งในส่วนของเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
จะมีพิธีเชิญร่างทรงนางศรีดาฆ่านกหัสดีลิง

สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการฟ้อนส่งสการ
สรีระสังขารหลวงพ่อสู่สวงสวรรค์
นะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นพิธีขอขมาหลวงพ่อคูณ
โดยคณาจารย์และนักศึกษา
สองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นการถวายเพลิงจริง

คุณผู้ชมได้เห็นความงดงามของเมนลอยนกหัสดีลิง
ยามที่พระอาทิตย์อัสดงเป็นความยิ่งใหญ่
ตามที่หลวงพ่อคูณได้มีประสงค์
ไว้นะครับ จะเป็นพิธีฆ่านกหัสดีลิงตาม
หัสดีลิงนะครับเป็นชื่อนกใหญ่ชนิดหนึ่งในเทวนิยาย

รูปตัวส่วนใหญ่เป็นนกเว้นแต่จะงอยปากเป็นงวงช้าง
โดยคนส่วนใหญ่ทราบเรื่องของนกขนาดใหญ่อย่างหงพญาครุฑและนกหัสดินเท่านั้น
นกหัสดีลิงนั้นปรากฏในภาษาบาลีว่าหัดดีลิงสกุโน
ซึ่งหัดดีคือช้างลิงแปลว่าเพศ

ส่วนในภาษาสรรอังกฤษสันสกฤตนั้นคือหัสดินลิงคะ

โดยเหตุที่งานศพเจ้านายผู้ใหญ่

หรืองานศพท่านผู้มีวาสนาบารมีสูงยิ่งนัก
มักจัดงานศพโดยสร้างรูปนกหัสดีลิง มีพิธีบวงสรวงก่อนสร้างรูปนกตัวใหญ่นี้รองรับหีบศพได้ นิยมสร้างในวัดใกล้บ้านผู้ตาย จัดหาช่างและวัส
รื่องสังเวยพร้อมสับ นกนั้นสร้างแบบมีชีวิต เช่นหัวหันได้ งวงม้วนได้ ตากระพริบ หูกระดิก และมีเสียงร้องได้
พิธีต้องจัดกระบวนญาตินุ่งขาวห่มขาวตามหลังศพ
คล้องบันเลงดนตรีและเครื่องทงต่าง
ถ้ามีเครื่องยดของผู้ตายก็ต้องเข้าขบวนด้วย
การทำนกหัสดีลิงคือนกใหญ่เช่นนี้มีฤทธิ์กำลังมาก
แสดงว่าผู้วายชนเป็นผู้มีบุญบารมีมาก

และเมื่อจะทำพิธีชาปนกิจจะต้องมีพิธีฆ่านกหัสดีลิงเสียก่อน

ผู้ที่จะฆ่านกต้องฟ้อนรำตรงไปที่ตัวนก
และเสียบลูกศรเข้าไปที่ตัวนก

เทสีแดงออกมาโดยรอบลูกศร
ส่งเสียงร้องแสดงการเคลื่อนไหวที่ช้าลง

แสดงว่านกหัสดีลิงนั้นถูกฆ่าแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีกรรมต่างนะครับ

นะคะให้อยู่ในความสงบนะคะ ซึ่งเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีค่ะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นตัวนกหัสดีลิงเทินบุษบกนี้นะครับ

ด้านล่างนั้นติดยันจตุโลกบาล

ส่วนหางหงนั้นติดยันนกคุ้ม

โดยผ้ายันนี้นะครับพระครูศรีลสาราพร
เจ้าอาวาสวัดป่าศักดาบรามอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นครูช่างนกหัสดีลิง

และขนบโบราณประเพณีนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นรูปปั้นของสัตว์หิมพานนะครับ
ต่างที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ
ซึ่งมีการจำลองเป็นเขาพระสุเมนนะครับ

ก็จะเป็นพิธีฆ่านกหัสดีลิงนะครับ

พระเทรานุเทระ พระสงฆ์

ก่อนที่จะมีพิธีถวายเพลิงสรีระ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
และจากนั้นนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
จะเป็นพิธีถวายเพลิงจริงสรีระ
ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ขณะนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะได้เห็นภาพที่งดงามของนกหัสดีลิง

ซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นกันมากนักนะครับ
ถือว่าเป็นพิธีที่หาชมได้ยากนะครับ
ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบ นาทีแล้วนะครับ

ก็จะเป็นพิธีฆ่านกหัสดีลิงแล้ว

ก็ได้มีการขอเชิญทุกท่านนั้น

ในงานถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนั้นนะครับ
ปัจจุบันนางศรีดาที่สืบทอดพิธีกรรมนี้
ก็มีเพียงตระกูลเดียวที่จังหวัดอุบลราชธานี
นั่นก็คือตระกูลปราบภัยนะครับ

เพื่อมาประกอบพิธีรำฆ่านกหัสดีลิงในครั้งนี้
ก็คือนางสาวเมธินีหวานอารมณ์อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาในช่วงเช้านะครับ
เทียมเจ้าศรีดารุ่นที่หกคือนางเมธินีหวานอารมณ์
ซึ่งเป็นชาวเมืองอุบลราชธานีและเครือญาติ

ก่อนที่จะได้เดินทางเข้าร่วมพิธีฆ่านกหัสดีลิง
ในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในเวลา สิบแปดนาฬิกา
อีกสิบนาทีที่จะถึงนี้นะครับ
สำหรับการจัดทัพร่วมพิธีฆ่านกหัสดีลิง
งานพิธีพระราชทานเพลิงครั้งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
เพราะการออกทัพมีการเดินทางไกล

กว่าทัพของนางศรีดาและบริเวณ

และจะลงมากินศพของผู้วายชน
โดยทหารเอกที่ติดตามนางศรีดา
จะทำการเดินวนขวารอบตัวนกสามรอบ
จากนั้นทำการล่อนกก่อนชี้เป้า
ให้เจ้านางศรีดายิงสอนเข้ากลางอก
หลังจากนั้นทหารเอกจะเข้าดึงสอน

นกตายถ่ายออกมาเป็นผลไม้
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
นี่ถือว่าเป็นพิธีอันโบราณนะครับ นางศรีดาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนั้นมี หก รุ่นนะครับ

หลังจากนั้นนะครับยาแม่นางงัว
ได้ฆ่านกแล้วแล้วก็ได้ถึงแก่กรรม

ผู้สืบเชื้อสายมาจากเมืองตากศิลา
ก็เป็นผู้ที่กระทำพิธีต่อนะครับ

เป็นผู้รับช่วงจนกระทั่งถึงแก่กรรม

คุณยายสมวาสนาบรัศมี

และเป็นพี่สาวของคุณยายสมวาสนา

ในการฆ่านกหัสดีลิงต่อนะครับ

หลานของคุณยายประทินประทิน

เรียนทุกท่านไปเป็นการออกรบ

ต้องมีพิธีบวงสวงที่สำคัญนะครับ
นางสีดาจะมาพร้อมกับขบวนเพชรฆาตซึ่งถือว่าเป็นนักรบในการออกรบร่วมกันได้แก่ขุนตูมขุนตาลขุนน้ำและขุนพลอยและก็จะแต่งกายแบบชาวล้านนาสวมผ้าสิ้นเสื้อผ้าพันคอมีหมวกหรือว่ากุบไตแล้วก็พกอาวุธประกอบด้วยหอกเง่าดาบและศรซึ่งถือว่าเป็นอาวุธโบราณอายุกว่าสองร้อยปีซึ่งจะมาประกอบในพิธีกรรมในครั้งนี้นะครับ อีกสักครู่นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นพิธีกรรมฆ่านก
หัสดีลิง ซึ่งอย่างที่เรียนทุกท่านไปนะครับว่าเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ ซึ่ง บรรยากาศที่นี่เราจะมีการรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะครับ เตรียมความ พร้อมนะคะ ค่ะโดยในพิธีการค่ะจะประกอบไปด้วย พิธีฆ่านกหัสดีลิงตามขนบ ขอบคุณคุณสืบสกุลค่ะ